ท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องของปฏิหารนะฮะ
เคยมีข่าวว่ามีคุณยายที่อายุเยอะ

คุณยายท่านหนึ่งครับที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
มีคนไปเห็นแกลอยแล้วก็เกาะท่อนไม้มา

พอเข้าไปดูใกล้แกลืมตาฮะ
โอ้โหลอยมาไกลสี่กิโล
กิโลเมตรนะครับทุกผู้ชมครับที่จังหวัดพิจิตรนะฮะ

แล้วทางกู้ภัยก็ไปช่วยกันนี่ครับทุกผู้ชมครับ

นี่ก็อุ้มคุณยายขึ้นมา

แต่เขาหาผ้ามามาพันไว้ให้ก่อนแกหนาว
แกร้องหนาวหนาวหนาว
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ตวีรถ มายังไงเนี่ยคุณยาย

คุณยายบุญช่วยนามสกุลสุขล้ำ
อุ้มขึ้นมาจากแม่น้ำน่านนะฮะ

อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ ตอนที่ไปเจอ
แกไม่ได้สวมเสื้อผ้าไงร่างกาย
ก็อ่อนเพลียแล้วลอยน้ำมานานนะฮะ
หนาวสั่นไปหมด นี่เหตุการณ์
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ คือตอนที่
กู้ภัยสรรเพชรพิจิตรได้รับแจ้งเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นมีเจ้าของอู่เคาะพ่นสีแถวนั้นนะฮะ
ชื่อพี่บัญชานะฮะนี่ แจ้งไป
บอกเจอคนเนี่ยลอยอยู่กลางแม่น้ำน่าน ลอยเกาะ
ท่อนไม้มา นี่เจ้าหน้าที่เขาก็นั่งเรือไปนะ
แล้วก็ไปช่วยดึงตัวเข้ามานะครับ
ตอนที่เอาเรือออกไปนะฮะทุกผู้ชมครับ ทาง
คุณบัญชาบอกว่าตอนนั้นนั่งตกปลาอยู่
ริมแม่น้ำน่าน ตรงข้ามโรงเรียนเทศบาล
ห้าธันวานะฮะที่ตะบนปากทาง
เหมือนกับคนลอยน้ำมาไม่สวมเสื้อผ้าลักษณะดูเหมือนกับ
ถึงใกล้เนี่ยตกใจฮะ คือเป็นคนสูงอายุแล้วคุณยายก็ลืมตาขึ้นมา อืม
กระพริบตาอยู่ก็แสดงว่ายังไม่ตาย ก็เลยรีบช่วยเหลือขึ้นฝั่งนะครับ ค่ะ
จากการสอบถามเนี่ยแกบอกแกลอยมาจากบ้านเนี่ย
ไกลสี่กิโลเมตรกว่าแล้ว เขาหลับตาปีไปหมดเลย
มองเหมือนอย่างกับคนต้องขึ้น ตัวก็ไม่พ้นน้ำ
แล้วก็กำไม้ไว้ในใจผมไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะ
ในใจผมนึกว่าเขาโดนแทงตายมาเพราะเหมือนด้ำมีด
เขากำไว้แค่นี้ก็เห็นแค่มือหน้าอกก็ไม่เห็นแล้วปลายเท้าขึ้นมาโผล่แค่เนี้ย
กู้ภัยบอกเอ้าลุงเขายังไม่ตายนี่เอ้าไม่ตายลอยมายังไงเอาเนี่ย
ผมก็ว่าอย่างเงี้ยเนอะ แล้วแกพูดรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องครับ
ได้ยินคำเดียวว่าหนาวแค่นั้นเอง อ่า คุณลุงแกก็คิดว่าตายอะ
ลอยมายังไงถ้ามันยังไม่ตายอะ แต่ก็ชื่นชมคุณลุงกันนะคะ
พลเมืองดีที่ไปช่วย ถ้าไม่แจ้งก็ยุ่งเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมครับทางกู้ภัยที่ไปช่วยนะครับคุณวัชิรพันธ์นะฮะ
กู้ภัยสรรเพชรพิจิตรนะครับบอกว่าตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ย
ยายบุญช่วยแกหมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว ถามตอบอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
พูดอย่างเดียวบอกหนาวหนาวก็เลยหาผ้าเนี่ยมาคลุมมาคลุมให้ก่อนนะครับ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพิจิตรนะครับอาการล่าสุดตอนนี้
คุณยายบุญช่วยพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ยังอ่อนเพลียอยู่นะครับ
ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะวันนี้เราไปที่บ้านของคุณยายบุญช่วยนะครับ
อยู่ที่หมู่สองตะบนปากทางอำเภอเมืองพิจิตรไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ลุงประสงค์เป็นหลานชายของยายบุญช่วยนะฮะ อายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะคุณลุง
บอกว่าปกติคุณยายบุญช่วยแกอยู่บ้านคนเดียวครับ ญาติพี่น้องคนอื่นๆเขาก็แยกย้ายมีครอบครัวกันไป
อยู่ไกลกันด้วยก็มีลุงประสงค์ที่เป็นหลานชายนี่แหละคอยมาดูเกือบทุกวันนะบางทีเพื่อนบ้านก็เอาข้าวเอาอาหารมาให้
คุณยายบุญช่วยก็มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย มาหายาย ไม่เจอฮะไม่อยู่บ้าน
มารู้อีกทีก็คือเอ้าได้ข่าวว่ายายตกน้ำ นี่ฮะถามว่าเอาแล้วยายแกเดินไปตกยังไงแม่น้ำน่านนู่นนะฮะ
อยู่แถวแถวบ้านเนี่ย คือทางหลานชายคาดว่าคุณยายแกชอบเดินไปไหนมาไหนแบบ อ่าแถวแถวบ้านอะ ค่ะ
แม้จะไม่ไกลมากแต่พอมาถึงแถวแม่น้ำเนี่ยอาจจะหลงหลงลืมเดินมาแล้วก็ลื่นตกลงไปเลย
โชคดีนะไปเจอท่อนไม้แล้วเกาะเอาไว้ แต่จุดเนี้ยตรงเนี้ยที่อุ้มขึ้นมาเนี่ยกับบ้านแกเนี่ยไกลสี่กิโลเมตรกว่า ค่ะยังดีที่มีอะไรเกาะ
กิโลเมตรกว่าว่าไกลแล้วนะฮะ แต่ก่อนหน้านี้ถ้าท่านผู้ชมจำได้หกกันยายนสองพัน
ลอยเกาะมาในแม่น้ำเจ้าพญานะครับในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อยู่แบบนี้หกชั่วโมง ลอยมาไกลจากบ้านยี่สิบกิโลเมตรกว่า
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เพราะเรานำเสนอข่าวของยายรีไปเหมือนกัน
ตอนนั้นยังแบบอุ้ยยายอึดมากนะฮะนี่ส่วนคุณยายบุญช่วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับสี่กิโลเมตรกว่าก็ถือว่าคุณยายทั้งสองท่านโชคดีมากนะฮะ
ค่ะก็ทั้งสองเหตุการณ์ก็สะท้อนว่าก็ต้องดูแลผู้สูงอายุอย่างใกล้ชิด
เวลาอายุเยอะบางทีก็จะมีการหลงลืมอะไรแบบนี้นะคะ